เพราะว่าจะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ
ว่าการเมืองรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาเกิดอะไรขึ้นบ้าง
รวมถึงทิศทางการเมืองในสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้น
ประมวลมาให้ได้ติดตามกันในช่วงนี้ค่ะ
แม่น้ำทุกสายส่งข้อเสนอร่างรัฐธรรมนูญให้กับนายมีชัยฤชุพันธ์
ประธานคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเพื่อนำไปพิจารณาจุดบกพร่อง
ด้านคณะรัฐมนตรีส่งข้อเสนอ สิบหก ข้อให้กรทแต่เป็นที่ถกเถียงกันมาก
โดยเฉพาะข้อที่ สิบหก ซึ่งให้แยกรัฐธรรมนูญออกเป็นสองช่วง
คือช่วงเฉพาะกิจและช่วงรัฐธรรมนูญปกติโดยอ้างเหตุเพื่อรักษาความสงบเรียบร้อย
นายกรัฐมนตรีร่วมประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนสหรัฐ
หารือความร่วมมือด้านการค้าการลงทุนและความมั่นคงในภูมิภาคอาเซียน
แต่ไฮไลท์อยู่ที่นายบารักโอบามา ประธานาธิบดีสหรัฐ
ให้สัมภาษณ์อยากให้ประเทศไทยกลับสู่การปกครองโดยรัฐบาลพลเรือนโดยเร็ว
เครือข่ายคณะสงฆ์และองค์กรภาคีพุทธบริษัทสี่ทั่วประเทศ
ยื่น ห้า ข้อเรียกร้องต่อพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
ให้ทูลเกล้าทูลกระหม่อมแต่งตั้งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือสมเด็จช่วงวรปุญโญเป็นสมเด็จพระสังฆราชตามมติมหาเถรสมาคม
ขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันตราบใดที่ความขัดแย้งไม่ยุติ

สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
สำนักงานตรวจคนเข้าเมืองกองบัญชาการตำรวจสันติบาล

หลังจากได้รับแจ้งเตือนจากสหรัฐอเมริกาว่า
ประเทศไทยอาจมีความเสี่ยงในการถูกกลุ่มไอซิส

ขณะที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติปฏิเสธแค่เรื่องเก่า
แต่ก็ไม่ประมาทสั่งคุมเข้มทุกพื้นที่